ผู้ชมครับนครศรีธรรมราชนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รถยนต์สองคันเนี่ยขับไล่ชนกันสุดท้ายเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งถือมีดลงมาไล่แทงคนขับรถคู่กรณีนะครับ
คือเลือดท่วมเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูภาพนะครับ
เป็นภาพที่อาสาสมัครมูลนิธิใต้เต็กตึงนะครับ
กำลังช่วยเหลือนายสุริยาช่วยชูอายุยี่สิบสี่ปีเมื่อคืนนี้ครับ

ฝั่งนั้นเนี่ยลงมาใช้มีดไล่แทงอีกค่ะบาดเจ็บสาหัสนะครับ
นายสุริยาช่วยชูนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาบนถนนหน้า
มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์อำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขากำลังจัดกิจกรรมงานเกษตรแฟร์กันอยู่ อ่า
นี่นะฮะ คลิปที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยจะมีผู้ชายยืนอยู่ คนหนึ่งฮะยืนอยู่ไกลๆอะ
เห็นไหมฮะที่เราวงไว้เนี่ยนะครับ ถอดเสื้อยืนโวยวายอยู่เนี่ย
นี่คือคนก่อเหตุนะฮะที่ขับรถไล่ชนเขาแล้วไปแทงเขาจนบาดเจ็บนะครับ
คนที่เห็นเหตุการณ์ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปห้ามเพราะว่าคนก่อเหตุคนนี้มีอาวุธอยู่
ลักษณะแบบดู เมาเมา หรือว่าจะคลั่งอะไรยังไงก็ไม่รู้นะครับ
เดี๋ยวมีคำตอบเพราะว่าเราไปเจอตัวเข้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ดูคลิปตรงนี้ไว้ก่อนนะฮะ ส่วนนายสุริยานะครับอาการตอนนี้ยังสาหัสนะครับ
หมอบอกว่าเป็นตายเท่ากันเพราะว่าบาดแผลที่ถูกแทงเนี่ย
ถูกแทงเข้าสะโพกแล้วก็หัวไหล่เสียเลือดมาก ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลมหาราชที่นครราชสีมา
หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุถูกคุมตัวได้นะครับแล้วก็นำไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักสภ.ท่าศาลา
ผู้ก่อเหตุคนนี้ครับนายสาคอนชูสุวรรณอายุสี่สิบสองปี ตรวจร่างกายเนี่ยพบปริมาณแอลกอฮอล์ยี่สิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ไม่พบสารเสพติดนะฮะ คือถ้าขับรถโดยทั่วไปต้องไม่เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ใช่ค่ะ
แต่ถ้ารถขนส่งสาธารณะอะไรพวกนี้นี่ต้องศูนย์เลยนะฮะมีไม่ได้นะครับ
จากการสอบถามเนี่ย เหตุการณ์นี้นะครับ เหตุการณ์ขับรถดับเครื่องชนไล่แทงกันเนี่ย
คือมันเป็นปลายเหตุอะ ถามว่าต้นเหตุคืออะไรต้นเหตุมันอยู่ที่ร้านอาหารร้านหนึ่ง
คู่กรณีสองคนนี้เขามีเรื่องทะเลาะวิวาดกันมาก่อนแล้วนะครับ
ระหว่างผู้ตายคือนายสุริยาช่วยชูนะครับ กับคนที่ก่อเหตุ คือนายสาคอนชูสุวรรณนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุเนี่ยเอาจุดแรกก่อนเลยต้นทางนะครับ
ท่านผู้ชมครับคุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
เป็นร้านคาราโอเกะอยู่ริมถนนสายสุราชนครศรีธรรมราชนะครับ
นายสาคอนผู้ต้องหาเนี่ยเขาอ้างว่าอย่างนี้ ร้านตรงนี้นะฮะ
นายสาคอนบอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยเขาถูกรุมทำร้ายในร้านนี้ก่อน
จากนั้นก็ไปจอดรถดักซุ่มรอคู่กรณีจนนายสุริยาเนี่ยขับรถออกไปพร้อมกับผู้หญิงในร้านสองคน
เขาก็เลยขับรถตามไปเอาคืน นี่ฮะ วันนี้ร้านยังไม่เปิดนะครับที่เราลงพื้นที่ไปนะครับ
หน้าร้านไม่มีกล้องวงจรปิดด้วย สอบถามคนที่เฝ้าร้านอยู่เนี่ยเขาบอกว่าใช่
คู่กรณีสองคนนี้เขาทะเลาะกันในร้านจริง ส่วนตอนที่ขับรถไล่ตามกันไปไปไล่แทงอะไรพวกเนี้ย
ทางร้านเขาบอกเขาไม่เห็นแล้วก็ออกจากร้านไปแล้วเขาก็ไม่รู้เรื่องแล้ว
มีอาสากู้ภัยที่เข้าไปช่วยคนเจ็บนะครับคือนายสุริยาอาสากู้ภัยท่านนี้ชื่อนายวรัญยูบุญยวงศ์นะครับ
บอกว่าเห็นรถสองคันนี้ขับไล่บี้กันมาตามถนน แล้วมีชนท้ายกันครั้งหนึ่งก่อน
หลังจากนั้นรถฝั่งหนึ่งก็เสียหลักปีนขึ้นไปบนเกาะกลางถนน
แล้วรถของคนที่เจ็บเนี่ย ข้ามไปอยู่ถนนอีกฝั่งหนึ่งด้วย
คือตอนนั้นคิดว่าฝั่งของผู้ต้องหาไม่น่าจะตามไปได้แล้วนะ ค่ะ
แต่ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย คือนายสาคอนเนี่ยเห็นรถของนายสุริยาเนี่ย
เขาพุ่งชนถลายไปอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วนะ ไปกลับรถนะฮะ
ไปกลับรถห่างจากจุดที่เขามีเรื่องกันแทงกันเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเมตร
กลับรถแล้วก็ขับมานะครับขับมาแล้วก็ ลงมาจากรถถือมีดเข้าไป
แล้วก็ไปแทงเขานะครับพอกู้ภัยมาเนี่ยพยายามช่วยเหลือเนี่ย
ตัวของนายสาคอนก็ยังยืนถือมีดอยู่นะฮะจนต้องตามตำรวจมานะครับ ค่ะ ผู้ได้รับบาดเจ็บละกันเพราะว่าเป็นช่วงที่เราเห็นมากที่สุดใช่ไหมคะตอนแรกที่เราได้รับแจ้งแล้วเราไปไปปักหลักรอดูเหตุการณ์ตรงนั้นอะคือเราเห็นอะไรบ้าง ก็คือผู้ก่อเหตุเดิน ขู่ขู่แล้วก็ด่าด่าผู้
เจ็บอยู่ครับเดินวนเวียนอยู่เนี้ย แล้วทีนี้ไม่รู้ก็เถียงอะไรกันแล้วก็วิ่งวิ่งมาแล้วก็มามาแทง แทงแทงตรงนี้แผลนึงแล้วก็
ส่วนอีกแผลผมไม่แน่ใจว่าแทงตอนไหน ครับตรงสะโพก แล้วก็คนเจ็บวิ่งแล้วก็มาล้มอยู่ตรงนี้ ตรงสะโพกใช่ไหม
ล้มเลยทีนี้เพื่อนก็มามายกขึ้นแล้วก็วิ่งวิ่งแล้วก็ไปอยู่หลังร้าน
หนึ่งคือเสี่ยงเสี่ยงต่ออาวุธในตัวของผู้ก่อเหตุด้วย
เพราะผมไม่แน่ใจว่าเขามีอะไรบ้าง แล้วก็อยู่อยู่ถ้าเราวิ่งเลย
วิ่งเข้ามาเขาอาจจะวิ่งมาแทงเราก็ได้เสียเลือดเยอะครับ
แต่ตอนที่ผมเห็นนั้นผมเห็นไอ้รอยโดนแทงที่ตรงนี้หนึ่งแผล
แต่ว่าเขาอาการ เสียเลือดเยอะมันมันอ่อนอ่อนแรงหมดแล้วไม่มีแรงแล้ว
แล้วก็เพื่อนเขาได้ตะโกนบอกว่าให้ช่วยเพื่อนผมด้วย
ท่านผู้ชมครับ คุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเรา
ตามไปหานายสาคอนนะฮะ ที่เป็นผู้ต้องหาที่ไปแทงเขาจนบาดเจ็บสาหัสเนี่ย ค่ะ
ขับรถไล่ชนด้วยเนี่ยตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ให้ประกันตัวไปนะครับเนื่องจากไม่มีพฤติกรรมหลบหนี
นะครับนี่นายสาคอนวันนี้ก็กลับมาอยู่ที่บ้านนะครับที่ตะบนท่าขึ้น
เขาเล่าแบบนี้ฮะในมุมของนายสาคอนนะครับ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะถึงขั้นเอาชีวิตนายสุริยา
ไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวด้วยเขาเนี่ยถูกทำร้ายก่อนนะ
แล้วก็ถูกไล่ล่าถึงขั้นจะเอาชีวิตในร้านคาราโอเกะที่เราไปนั่นแหละ
ที่เราตามไปดูร่องรอยอะเมื่อคืนนี้ ก็เลยตัดสินใจขับรถไล่ตามนายสุริยา
ก่อนเกิดเหตุเป็นอย่างนี้นายสาคอนบอกว่าไปร้านคาราโอเกะ
เพื่อนำเงินที่ติดค้างค่าอาหารไปจ่าย
หลังจากจ่ายเงินเสร็จก็เกิดการกระทบกระทั่งกับคนในร้าน
ชกต่อยกันแล้วตัวเขาถูกรุม
จากนั้นก็ขับรถเก๋งออกมาแล้วก็จอดอยู่ที่ร้านนะ
จอดซุ่มอยู่อะอยู่ใกล้ใกล้ร้านนะครับ
มีผู้หญิงสองคนนั่งมาในรถด้วย
เขาก็ขับไล่ตามยอมรับว่าปาดหน้าเฉียวชนรถนายสุริยาด้วย
เฉียวไปตลอดทางอะชนไปตลอดทางอะ
จนมาถึงจุดเกิดเหตุ เขาขับชนท้าย
รถนายสุริยา ขึ้นไปบนเกาะกลางถนนแล้วข้ามไปฝั่งตรงข้าม นายสาครบอกว่าไปกลับรถมา ขับย้อนสอนมาเลยนะ ค่ะ
กลับรถเนี่ย มาชนรถนายสุริยาอีกทีนึงนะครับ แต่เขาเนี่ยถูกคู่กรณีใช้ไม้มาทุบรถก่อน
เขาก็เลยลงจากรถแล้วถือมีดไปแล้วก็แทงใส่นะครับหลังจากก่อเหตุแล้วเขาก็ไม่ได้หลบหนีไปไหน
เขาก็ยืนรอมอบตัวอยู่ที่เกิดเหตุ
บ้านเลยก่อนจากนั้นนะพอชนกันปุ๊บในกรณีตรงนั้นผมขับรถชนเพราะว่าการถ้าไม่ชนผมต้องตายแน่ผมว่า เข้ามาถูกกระจกรถผมหกทีเป็นไม้หน้าซ้ำไง คนที่ ถูกแทง ผมก็ต้องป้องกันตัวเอง ผมถูกทำจานเกินผมก็แทงไปผมถามว่า คุณมีเหตุผลไรทำผมทำไอืม ระหว่าง ทาง อืมมตอบผมไม่ได้อย่างสมผมอีกแล้วผมยกมือไหว้เขาแล้วนะบอกอย่าทำผมเลยผมมีลูกต้องรับผิดชอบมีงานมีการ
ส่วนมูลเหตุเนี่ยนายสาคอนเขาอธิบายขยายความค่ะนะฮะ
ไปครั้งที่สองเช็คบินพันแปดมีค่าต่างนะครับ
ตัวเขาก็ย้อนว่าเอ๊ะเขามีค่าดิ้งมาด้วยห้าร้อยในพันแปดเนี่ยเขาไม่จ่ายนะ
ส่วนอีก หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยเดี๋ยวมาจ่ายวันที่สี่ สี่เมษายนก็มาจ่ายเจ็ดร้อยอีกหกร้อยเดี๋ยวขอจ่ายวันที่หกเมษาเมื่อวานคือหกเมษา
พอไปจ่ายให้แบงค์พันไปเจ้าของร้านทอนสองร้อยถามว่าทำไมทอนไม่ทอนสี่ร้อยอะมันค้างแค่หกร้อย
เจ้าของร้านบอกว่า เนี่ยสองร้อยเอาไปก็ได้แต่ว่าหยิบสองร้อยมาแล้วปาเงินใส่หน้าเขา ประมาณว่าปาใส่เลยนะฮะ
จากนั้นผู้ชายสองคนในร้านก็เข้ามารุมทำร้ายนายสาคอนบอกว่าตอนนั้นต้องถึงขั้นยกมือไหว้ขอชีวิตนะครับ
บอกว่ามีลูกมีแม่ต้องเลี้ยงดูอย่าทำอะไรเลยแต่คนพวกนี้ก็ยังทำร้ายนะ
ส่วนเหตุที่ไปจอดรถดักซุ่มรอคนที่ทำร้ายแล้วขับรถไล่ชนแล้วลงไปแทงเนี่ยยอมรับว่าทำจริง
เพราะถ้าไม่ทำคนเจ็บเขาก็คงตายเองเพราะตอนนั้นคนเจ็บเองก็ถือไม้เข้ามามาทุบรถเขา
นายสุริยาก็ยกมือไหว้ร้องขอชีวิตตอนนั้นก็ถามกลับไปว่าแล้วทีทำคนอื่นเนี่ยทำไมไม่เห็นใจเขาบ้าง
ค่ะเนี่ยอันนี้เขาอ้างอย่างนี้นะครับนายสาคอนที่บอกนะฮะท่านผู้ชมครับ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัสนะฮะ สำหรับนายสาครนะ ค่ะ
แต่ถ้าจะบอกว่าอีกฝั่งหนึ่งทำร้ายเขาก่อนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ร้านคาราโอเกะเนี่ย
ก็ต้องให้ทางตำรวจเนี่ยเขาไปขยายผลดูกันต่อไปนะครับ